ทุกผู้ชมครับที่สะแก้วนะฮะมีร้านทองเปิดใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนะครับ
โดนเลยฮะโดนดีเลยนะครับเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง นี่มายืนนี่ฮะ ใส่หมวกนี่นะครับ
ขอดูทองดูเส้นนั้นดูเส้นนี้ ใส่แมสใส่หมวกมีกระเป๋าเป้ที่เอาช่วงกระเป๋านี้มาไว้ข้างหน้า
แล้วพอลูกค้าคนอื่นเดินออกไปหมด นี่ชักปืนขึ้นมากระโดดเลยนะ แล้วเอาไปทั้งถาด
แล้ววิ่งไปนู่นเลย ออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีหายไปเลย
นี่ฮะ ร้านทองเยาวราชกรุงเทพนะครับ ในห้างสรรพสินค้าริมถนนสุวรรณสอนที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ
ตามภาพที่เห็นเลยฮะ จักรยานยนต์คันนั้นนะนี่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ เดินอยู่ในห้าง แล้วก็มาจะขอดูทงดูทองเนี่ย
มีจังหวะหนึ่งคนร้ายเนี่ย ดึงแมสลงมา เลยทำให้เห็นร่องรอย ค่ะ
แล้วก็หน้าตาว่าผู้ชายคนนี้คือใครนี่นะฮะทองที่ได้ไปทั้งถาดเนี่ยนะครับ
นี่ช่วงจังหวะตรงนี้นะฮะ อาจจะต้องเดินผ่านพวกสแกน
หรือว่าตรวจสอบของทางห้างด้วยหรือเปล่า ก็เลยเห็นชัดเลย
ผู้ชายคนนี้ชื่อโชติพงศ์ทุมประดาอายุสามสิบสี่ปี นี่นะฮะตำรวจก็ตรวจสอบไปนะฮะ
พบว่าบ้านพักเขาอยู่ที่ตำบลหนองสังอำเภออรัญญประเทศที่สะแก้วนะฮะ
ทองได้ไปหนึ่งถาดเนี่ยเป็นทองสิบเอ็ดเส้น ที่ร้านบอกว่าเส้นหนึ่งก็เป็นถาดที่หนักเส้นละห้าหกบาท
น้ำหนักรวมหกสิบเอ็ดบาท คิดเป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาท
นี่เอาถาดที่เป็นเส้นใหญ่ไปซะด้วย หลังจากนั้นตำรวจก็ตามต่อเลยนะครับ
พอเห็นหน้าและตรวจสอบประวัติเนี่ยรู้ว่าเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
นี่สพอรัญญประเทศก็เลยไปที่ บ้านของคนร้าย แล้วมันมีความเคลื่อนไหวของคนร้ายด้วยนะฮะ ค่ะ
มาที่บ้านเนี่ยไม่เจอนะ แต่จับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ที่นายโชติพงศ์เนี่ยโทรหาญาติได้
โทรหาญาติแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือด้วยนะ ขอความช่วยเหลืออะไรรู้ไหม
ขอให้ญาติเนี่ยเอาข้าวมาให้กินหน่อย นี่ใครก็ได้ เอา ให้กิน แน่ยู ทางนวลอะไรเนี่ย
เขาก็พิมพ์เป็น ทางภาษาทางถิ่นอีสานของเขาเนี่ยนะฮะทางอ่าทางสาแก้วนะฮะ
ไม่ใช่ทางอีสานทางสะแก้วนี่ครับ คือหิวข้าวอะ โพสต์เฟซบุ๊กด้วยแล้วก็โทรหาญาติด้วย
บอกตอนนี้อยู่ที่ป่าพื้นที่หลังบ้านบ้านเหล่าคลองกลางตะบนหนองสังหลังบ้านคนร้ายนะฮะ
ตำรวจก็มาเลยครับไปเลยฮะ ตามพิกัดของสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ
กว่านาย สุนัขดมกลิ่นด้วยพารามอเตอร์ด้วยโดรนด้วย
ติดตามหาปิดป่าหากันเลย จนกระทั่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
หลังไปก่อเหตุช่วงสายสายนะฮะ จับได้ครับทุกผู้ชมครับ
ไปอยู่กระท่อมริมน้ำห่างจากบ้านสักสองสามกิโลเมตร
นี่ฮะ จับได้นะครับ ตอนนั้นตำรวจก็ต้องเอาข้าวเอาน้ำไปให้กิน
เพราะสภาพอิดโรยเหลือเกิน นี่แล้วก็ทองอ่าทองที่ยึดคืนได้มา
แต่เดี๋ยวต้องให้ทางร้านเขาไปตรวจสอบกันว่าครบหรือเปล่า
เพราะที่ร้านบอกว่าได้ไปเนี่ยทั้งถาดเนี่ยประมาณสิบเอ็ดเส้น
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดว่าครบหรือเปล่า

ไม่รอดหรอกฮะจี้ชิงทองพวกนี้